ดิฉันดูว่าเห็นว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยออกมาจากห้องประชุม
พลเอกประยุทธ์ก็คือกำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องบิน

เดี๋ยวมีมีบรรยากาศล่าสุดไหมคะ ขอดูบรรยากาศสดๆ
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจาะให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ตอนที่พลเอกประวิตรออกมาจากห้องประชุมนะคะ เนี่ย ครับ
เตรียมตัวกำลังจะขึ้นเครื่องไปที่หนองบัวลำพูนะคะ
มีผลเอกอนุพงศ์นะฮะแล้วก็มีคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
จะได้ลงพื้นที่กับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่ค่ะนี่คุณพูดถึงพลเอกอนุพงศ์ใช่ไหม
พูดถึงมธหนึ่งเนี่ยคือนักข่าวของเราก็ไปถามเหมือนกันนะคะ

ท่านบอกนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยาก
ที่จะมาคุมพวกใบอนุญาตการครอบครองปืน
เพราะว่าเมื่อสักครู่เราก็มีเปิดสถิติ
ของการครอบครองปืนผู้เสียชีวิตจากปืน

ทีนี้ พลเอกอนุพงศ์เนี่ยบอกนะคะ
ว่าการจะป้องกันในเรื่องนี้มันยาก
รวมถึงเรื่องของศูนย์รับดูแลเด็กเล็กของ อบต.อ่าฮะ
จะทำยังไงให้มีรั้วรอบขอบชิด
มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านดูหน่อยนะคะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของจิตใจภายใน
คนที่เขาทำเหตุอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นคนที่จิตใจข้างในมันมันผิดปกติหรืออะไรทำนองนี้นะซึ่ง ซึ่งต้อง ต้องหามาตรการที่จะ ควบคุมให้ได้นะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆเนี่ยนะคะ